เรื่องต่อไปนี้ไม่ได้เป็นเรื่องลามกอนาจารย์อะไรคุณผู้ชมนะฮะ
ชายหญิงคู่นึงเขาก็คบกันอย่างเปิดเผย
แต่ด้วยความว่าฝ่ายผู้หญิงเขามีลูกอยู่ที่ห้อง
เวลาเขาจะมีอะไรกันก็ต้องนัดกันไปที่โรงแรมม่านรูด

ทีนี้ระหว่างที่เขากำลังเล้าโลมกันอยู่ก่อนที่จะมีการประกอบกิจกรรมทางเพศเนี่ยนะฮะ
ฝ่ายผู้หญิงเกิดหายใจไม่ออก อาเจียนครับ ค่ะ
แล้วก็หมดสติและสุดท้ายเสียชีวิตอยู่ปลายเตียง
ผู้ชายตกใจมากตอนแรกนึกว่าแค่หมดสติแล้วก็เป็นลมหลับไป

ตอนแรกเพื่อนของฝ่ายหญิงนึกว่าฝ่ายชายทำร้ายเขาฆ่าเขาหวังเอาทองเข้าไป
แต่จริงแล้วฝ่ายผู้หญิงเขาเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว
ก็เลยช็อกขณะที่กำลังประกอบกิจกรรมกันอยู่แล้วก็เสียชีวิตไปนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งครับ
อยู่ที่ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ไปตรวจสอบที่พื้นที่บริเวณปลายเตียงของโรงแรม

ไปพบศพนางสาวอุไรวันอายุห้าสิบสี่ปี
เธอก็มีอาชีพเป็นแม่บ้านทำงานเป็นแม่บ้านในห้างแห่งหนึ่งแถวพระรามห้า
ตรวจสอบตามร่างกายไม่ได้พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใด
จากการสอบสวนฝ่ายผู้ชายฝ่ายผู้ชายชื่อพิษนุอายุสี่สิบห้าปีเป็นช่างตัดผม
เขาก็คบกันกับฝ่ายผู้หญิงอยู่แล้วนะเขาพาผู้หญิงเนี่ยมาเปิดห้อง
ก็บอกว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปรับผู้หญิงมาไปรับผู้ตายมาเปิดห้องกัน
ระหว่างกำลังเล้าโลมกันอยู่กำลังเขาบอกนะคุณผู้ชมกำลังเข้าได้เข้าเข็มกันเลย
จู่ฝ่ายผู้หญิงหายใจไม่ออกครับวิ่งเข้าห้องน้ำไปแล้วก็อาเจียนอ้วกออกมา
จากนั้นก็ไปนอนแน่นิ่งอยู่ปลายเตียงนะตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเป็นลมหรือเปล่า
ตกใจก็เลยวิ่งไปตะโกนให้พนักงานของโรงแรมนะฮะเรียกรถพยาบาลมาประถมพยาบาล
แต่ปรากฏว่าเธอเสียชีวิตเลย ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเสียชีวิตอยู่ในลักษณะแบบนี้เลย
เอาไปฟังเสียงของฝ่ายผู้ชายหน่อยฮะ
อะไรกันหรือยัง ยังไม่ทันทำเลยแต่กำลังจะทำ เออ เขา เขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนไม่ไหวหายใจไม่ออกเขาเขาก็วิ่งไปอ้วกในห้องน้ำอะ อ่าครับผมวิ่งเขาหายใจแบบระรวยอะไม่ไหวอะ ผมก็ปั๊มเป่าปากทั้งปั๊มหัวใจ เขาบอกหายใจไม่ออก
กันกับคุณอุไรวันลูกสาวก็รู้ทุกอย่าง
ลูกสาวรู้หมดแต่ว่าสาเหตุที่ต้องพากันเข้าม่านรูดเพราะอะไร

จะไปทำที่ห้องมันก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
ก็ต้องไปรับกันแล้วก็พากันไปโรงแรมเป็นประจำอยู่แล้ว
แบบนี้ก็เป็นเรื่องของฝ่ายหญิงชายที่เขาทำกันอยู่นะฮะ
ต่อมาเนี่ยผู้หญิงคนนี้คือเพื่อนเพื่อนของผู้ตายเดินทางมาให้การกับตำรวจแล้วบอกว่า
จริงแล้วผู้ตายเขามีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว
แล้วก็กำลังจะลาออกจากงานสิ้นเดือนนี้ไปรักษาตัว
ตอนแรกคิดว่าฝ่ายผู้ชายเอ๊ะทำร้ายเพื่อนเขาหรือเปล่า
ชิงทรัพย์หรือเปล่าเพราะว่าผู้ตายชอบใส่ทองมากแล้วช่วงนี้ทองแพง
แต่ปรากฏว่าทองยังอยู่ทั้งหมดแล้วฝ่ายผู้ชายเองก็ไม่ได้หนี
ก็ช่วยผู้ตายอยู่แล้วแล้วก็รอให้การกับตำรวจ
แล้วก็มีพนักงานของโรงแรมมาเป็นพยานว่าจริงแล้วฝ่ายผู้ชายเขาช่วย
เรื่องต้นก็สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะพักผ่อนน้อย

พอมันมีอะไรกันกับฝ่ายผู้ชายก็เลยแบบช็อกหายใจไม่ออก
ตื่นเต้นมากเกินไปอะไรแบบนี้ก็เลยหมดสติ
แล้วก็เสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลว
จากการที่เป็นโรคหัวใจนั่นเอง
ใครเป็นโรคประจำตัวก็หมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ